เรื่องของเอ็มส่องศักดิ์ แล้วก็บรรดาภรรยา หลายคนของเขา จริงอืม

เป็นห้าคนแล้ว ถูกต้องแต่ลูกน่ะยังสิบอยู่เหมือนเดิม ครับ
ว่าร่วมทิ้งศพลูกแล้วถามว่าศพที่ไปเจอน่ะ
ที่บอกเอาไปทิ้งตรงแถวสวนจตุจักรนะนะ
โอ้โหแสดงว่าดาหรือว่าเจษดา
มีส่วน รู้เห็นและมีส่วนร่วมด้วย หรืออะไรอีก
ใช่ค่ะเอาเรื่องดาเจษดาก่อน
คือชื่อเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ ชมฟังข่าวไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะงงครับ
คือทีแรกเรารู้ว่าชื่อเจษดาชื่อจริง ชื่อเล่นเราก็เรียกดาถูกไหม อ่าใช่ ครับ
แล้วเมื่อวานมั้งมีชื่อชื่อเล่นชื่อเจน เจนโผล่มาอีก

แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าไม่ใช่เจนแล้วนะเจดที่ย่อมาจาก เจษฎา เจษ ฎา
เอาเป็นว่าจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่หมายถึงเจษดา
เมียของเอ็มคนนี้เนี่ยแหละค่ะที่ลูกศรสีเหลืองชี้อยู่เนี่ยนะ
คือผลตรวจดีเอนเอของศพสองศพเป็นเด็กชาย
ที่ไปเจอในพื้นที่ดูแลของสนบางซื่อตอนปีห้าหกตอนปีห้าเจ็ดน่ะ
จำได้ไหมที่เจ้าหน้าที่เขาเอาไปตรวจน่ะ
ปรากฏว่าตรงกับเอ็มส่องศักดิ์แล้วก็เจษดา
แปลว่าพ่อและแม่แท้ๆทิ้ง ศพลูกน่ะคุณผู้ชมอืม
แล้วมันสอดคล้องกับคำสารภาพของดาไง
ดาวบอกว่าเอาศพของน้องศักดิ์น้องทีไปทิ้งที่สวนจตุจักรน่ะ
ทีนี้พอ ดี เอ็น เอ เบื้องต้นออกมายืนยันว่าตรงกันแล้วเนี่ย
ก็เลยพิจารณาออกหมายจับดาในฐานความผิดก็โดนห้าข้อหา
เจษดาโดนอะไรบ้างหนึ่งร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือว่าทำลายศพ
และสี่ช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นทำลายศพ
เพื่อไม่ให้ได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลง
และอีกหนึ่งข้อหาก็คือร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน

เมื่อวานนี้นะ ตอนเย็นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสนบังเขน
ก็ต้องคุมตัวเจษดาออกมาจากห้องสืบสวน
พาไปชี้จุดที่ฝังศพตรงถนนผนโยธิน
กิโลเมตรที่ยี่สิบห้าตามคำกล่าวอ้างแล้วตอนที่คุมตัวออกมาคือทุกครั้งแหละที่มีการคุมตัวออกมานักข่าวก็จะไปรุมรุมรุมรุมรุมรุม ถามเจษฎาแล้วเนี่ยพยายามถามดูนะดูสีหน้าท่าทางเจษฎา ครับเออ
แล้วตอนที่คุมตัวออกมาคือทุกครั้งแหละ

อย่างพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ครับ
ในฐานะที่ท่านก็เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนในคดีนี้บอกว่า
ผลการตรวจร่างกายดาเนี่ย

แผลที่เห็นเป็นผลมาจากถูกเอ็มทำร้ายนี่แหละ
ลักษณะรอยแผลก็คล้ายกับเพิ่งจะเกิดนะพี่น้ำแข็ง คุณผู้ชม ค่ะ
ตำรวจต้องการจะต้องการผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า
มันเกิดจากการทุบตีหรือว่าใช้ความร้อน
แล้วบาดแผลเนี่ยยังไปคล้ายกับเด็กที่โดนทำร้าย
หลังสอบปากคำดาอยู่สักไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง

เธอกับเอ็มร่วมกันนำร่างน้องศักดิ์ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ไปทิ้งไว้ใกล้สวนจตุจักรเมื่อสิบตุลาคมปีห้าหกครับ
แล้วดาก็เขียนคำรับสารภาพเป็นลายมือ

ข้าพเจ้าชื่อเจษดาอายุสามสิบสามปี

ขอยืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ข้าพเจ้า
พร้อมนายส่องศักดิ์ส่งแสง

อายุ สามถึงสี่ เดือนใส่กระเป๋าเป้ดำ
ลายจุดรูปดาวไปทิ้งไว้ใกล้พุ่มไม้
หลังสวนจตุจักรใกล้กับสวนรถไฟ

โดยได้โดยสารรถตู้จากสะพานใหม่
เมื่อตุลาคมห้าหกครับ
นอกจากนี้ดาเขายังเขียนคำสารภาพอีกหนึ่งฉบับ
ระบุถึงกรณีน้องทีที่อายุได้สิบ สองวัน สิบสองวัน

ระบุไว้ว่าเธอเนี่ย
เอาร่างน้องทีไปทิ้งไว้บริเวณใกล้สวนจตุจักรเช่นกัน
ช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนปี ห้าเจ็ด

ก็บอกยืนยันว่าข้าพเจ้าชื่อเจษดา
อายุสามสิบสามปียืนยันว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่

และเด็กหญิงวิยดาร่วมกันนำเด็กทารกเพศชาย

โดยใส่กระเป๋าเป้สีเขียวไปทิ้งไว้
คุณผู้ชมถ้าดูจากจดหมายสารภาพ
มีชื่อเด็กหญิงวิยดาด้วยนะ

นี่แหละแล้วก็บอกไว้ว่าไปทิ้งไว้ที่หน้าโครงการจตุจักรกรีน
เจเจกรีนอะถนนกำแพงเพชรสาม
โดยลูกชายที่เสียชีวิตสี่คนของดาและเอ็ม
ถ้าไล่เรียงตามคำสารภาพก็เริ่มจากปีห้าหกก่อนเลย
ตุลาคมห้าหกดาสารภาพว่า
นำร่างน้องศักดิ์ไปทิ้งที่ริมถนนนิคมรถไฟสายหนึ่ง
เขตจตุจักรใกล้สวนรถไฟท้องที่สนบางซื่อ
มาอีกปีหนึ่งปีห้าเจ็ดพฤศจิกายน
ดาสารภาพว่านำร่างน้องทีไปทิ้งที่สวนรถไฟเหมือนกัน

ดาก็สารภาพว่านำร่างน้องธนาที่อายุสองเดือน

ใกล้กับปั๊มเอสโซท้องที่สอนอสายไหมครับคุณผู้ชม
เรื่องของเอ็มแล้วก็ดาเนี่ยยังไม่จบคุณผู้ชม
อย่างเมื่อวานนี้ที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
พลตำรวจตรีนพสินเนี่ยในฐานะที่ท่านก็เป็น
หัวหน้าชุดสอบสวนคดีในเอ็มที่ทำร้ายลูกจนเสียชีวิตได้เปิดเผย
ผลผลตรวจจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ
แถวสวนจตุจักรเนี่ยรายแรกปีห้าหกกับห้าเจ็ด
ผลสรุปก็คือทั้งหมดเนี่ย เป็นพ่อแม่ลูกกันจริงมีความเกี่ยวข้องกันครับ
ซึ่งเมื่อเป็นคดีเด็กเสียชีวิตถูกนำไปทิ้ง
แล้วดาเองก็สารภาพว่านำเด็กทั้งสองคน
ซึ่งเป็นลูกแท้ของตนไปทิ้งบริเวณสวนจตุจักร
ก็เลยทำให้พ่อและแม่ต้องมีผลเกี่ยวข้องตามกฎหมาย
ทางนิติเวชนะครับได้แจ้งทางข้างมาว่า
ที่เจอที่บางซื่อในปีห้าหกกับห้าเจ็ดนั้นนะครับ
ตรงกันกับนะครับทางพ่อแม่ก็คือนายส่องศักดิ์กับนายกับนางเจษดา

แสดงว่าตามคำรับสารภาพของเขานะครับ
ว่ามีการร่วมกันนำศพไปทิ้ง
สองศพดังกล่าวนั้นเป็นลูกของเขาจริงนะครับ
ฟังข่าวไปจินตนาการไปนะคุณผู้ชม
ว่าน้องที่จากไปแล้วเนี่ยณตอนนั้นเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง
ศพแรกที่ดานำไปทิ้ง
คือน้องศักดิ์ตอนนั้นปี๕๖
แล้วน้องเพิ่งอายุสิบเดือนคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

น้องทีเนี่ยตอนนั้นอายุแค่สิบสองวัน
ถูกทิ้งเมื่อตอนปี ห้าเจ็ด ครับ

แต่ว่าที่ยังรออยู่คืออีกสองศพที่อยู่ในท้องที่สอนอสายไหม
ก็คือปีห้าเก้าน้องธนาอายุสองเดือน
แล้วก็ปีหกหนึ่งที่ดอมบอกคือน้องนัทอายุสองเดือนเหมือนกัน

ใช่แล้วครับทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวรอผลตรวจ
แล้วก็รอขยายผลเพิ่มว่ามีการกระทำต่อเนื่องมาด้วยหรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมว่าคนที่เขาก่อเหตุแบบนี้เขาจะรู้สึกสำนึกผิดไหม

เพราะว่าดาเองเป็นคนบอกตำรวจ
ว่าอยากให้นิมนต์พระมาอยากที่จะจะ ทำบุญให้กับลูก
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ช็อตที่ดาไหว้พระเพื่อที่จะทำบุญให้กับลูกค่ะ เราทำบุญไปให้เขาแล้ว ตอนนี้เขาก็จะได้รับส่วนบุญ เพราะว่าตอนทุกที่ที่อยู่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลยเพราะถ้าว่า
ถึงโยมจะแอบทำให้ ก็ไปไม่ถึงเขา เพราะว่าทำยังไงก็ไม่
ถึงเพราะว่าเขาไม่ได้รับไม่เจอพระไม่เจออะไรเลยเขาชอบอะไรเรา
ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ให้เขาทีนี้พอตอนเนี้ยเขาก็จะเจอแล้ว
เราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ

แล้วก็มีอะไรเราก็ บอกเจ้าที่ไป

ก็ได้นิมนต์พระจากวัดบางบัวมาหนึ่งรูป
เพื่อให้เจษดาได้ถวายสังขทาน
แล้วก็บังสุกุลให้กับลูกทั้งสี่ที่เสียชีวิตไป

ให้นางสาวเจษดาถวายแด่พระสงฆ์
แล้วก็นำกระดาษที่มีรายชื่อลูกทั้งสี่คนเนี่ยนะคะ
มาให้พระเนี่ยท่านทำพิธีสวดบังสุกุล

โดยนางสาวเจษดาเนี่ยก็ได้ก้มกราบพระสามครั้ง

ในสิ่งที่เธอได้ทำลงไปนะคะ

เอ็มกับเจษดาเขาความเป็นอยู่ยังไง
ก่อนที่จะโดนจับกลุ่มเนี่ยนะพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

โดยพันตำรวจเอกสุรพงษ์ธรรมพิทักษ์รองผู้การนครบาลสองเนี่ย
นำกำลังตำรวจสนบางเขนแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานไปเลยฮะ

คือที่หอพักที่ห้องพักจริงอะทั้ง

ย้ายที่พักกันบ่อยเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตามค่ะ

จุดตรงเนี้ย ห้องตรงนี้ห้องพักตรงนี้
คือจุดที่เจษดากับเอ็มเนี่ย
มาขอเช่าเมื่อสิบสามกันยายน

สี่สิบแปดแยกสิบเอ็ดเนี่ยอันนั้นเป็นหอที่คุณกันจอมพลังบุก

สุดก่อนจะโดนตำรวจจับกลุ่ม แล้วไอ้ข้าวของต่างๆก็ต้องขนมาอยู่ที่นี่สิ
แล้วหอแรกก่อนหน้านี้กับหอที่ ผู้การรองผู้การนครบาลสองนำตำรวจ
นำตำรวจไปไปค้นเนี่ยห่างกันแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นครับ
คือดาเองเนี่ยหรือว่าเจษดาก็ทำงานเป็นลูกจ้างร้านอาหารอยู่แถวนั้นเลย
ก็เลยหาที่พักแถวนั้นครับผลการตรวจค้นเนี่ยเจอสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเอ็มและเจษดา
แล้วก็มีเอกสารครอบครองรถยนต์ยารักษาโรคปืนปลอมกระบอกหนึ่ง อืม
มีมีดสองเล่มแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางส่วนครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บของกลางทั้งหมดไปตรวจสอบ โดยรองผู้การตำรวจนครบาลสอง
ท่านก็บอกว่าไอ้ทั้งหมดที่พบเนี่ย จะมีบางส่วนนะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายก่อนที่ทั้งคู่จะโดนจับกุม
แต่ไม่ใช่สถานที่ที่ทั้งคู่ทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต
อย่างที่บอกคือจุดนี้ในซอยพระหลโยธิน สี่สิบแปด
เป็นจุดที่ไว้ซ่อนตัว
คนดูแลหอพักครับอย่างป้าน้อย
ป้าน้อยอายุ เจ็ดสิบหก ปีเล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นวันที่ สิบสาม กันยายน
เอ็มกับเจษดามาติดต่อขอเช่าห้องพัก
แล้วเข้าทันทีเลยนะชำระเงินแรกเข้าเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท
คือเป็นค่ามัดจำห้าร้อยค่าเช่าเนี่ยสองพัน
ทั้งคู่อยู่ชั้นสองครับห้องหมายเลขหก
วันนั้น เอ็มกับเจษดา ไม่ได้มีอาการผิดอะไรสังเกตเลยนะ

ทั้งคู่เนี่ยนำเสื้อผ้าใส่ถุงกระดาษมา
เออป้าน้อยป้าน้อยเห็นเด็กหรือเห็นอะไรบ้างไหม
ป้าน้อยบอกไม่เคยเห็นเลยนะไม่เคยเห็นเด็กเลย

เห็นก็แต่ตอนเช้าเนี่ยทั้งคู่จะออกไปข้างนอก

ครั้งสุดท้ายที่ป้าน้อยแกเห็นทั้งสองคน
คือเช้าวันที่สิบเก้ากันยายน
มารู้อีกทีว่าทั้งคู่โดนจับ
เพราะว่าไปก่อเหตุฆ่าลูกสาวแล้วก็ฆ่าโบกปูนด้วย
ป้าน้อยยอมรับยอมรับว่าอะไร
ลองฟังด้วยปากของป้าน้อยครับ

มากับเมียเขา จ้าเมียไม่

ก็ธรรมดาเหมือนเราธรรมดาเนี่ยมาพูดจาดี

เขาไม่ได้มานอนนะเขาพอเย็นปั๊บ

คล้ายเหมือนมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะ
ใช่ เขาไม่ได้มาอยู่หรอกกลัวสิ

จับเพราะว่าคดีไปฆ่าลูกสาวแล้วโบกปูนเนี่ยป้ากลัวเลย
ที่เป็นห่วงก็คือหอพักของป้านี่สิคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหแล้วผู้เช่าคนอื่นอะ เออ ใช่
ป้าบอกว่าป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโอ้โห
คนที่มาเช่าห้องป้าเป็นฆาตกรแบบนี้
คือถ้าเกิดว่าป้ารู้ตั้งแต่แรกป้าก็จะบอกว่าห้องเต็ม
แล้วนี่ป้าเพิ่งมารู้จากข่าวป้าก็หลอนป้าก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะทางรองโจ๊กเนี่ย

รองโจ๊กก็เข้ามาดูแลคดีเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้ไปดูกันหน่อยค่ะรองโจ๊กบอกว่าหลักฐาน
มีมากพอที่จะมัดตัวทั้งเอ็มแล้วก็เจษดา
ในคดีการตายของลูกได้อย่างแน่นอนนะคะ
ซึ่งอันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยบ่ายเมื่อวาน
ทางรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการ
พิทักษ์เด็กสตรีและครอบครัว
ป้องกันปราบรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้เรียกประชุมตำรวจชุดทำคดีเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันสะเทือนขวัญมากนะ
มันกระทบกับจิตใจของคนในสังคม
แหมเราตามข่าวกันมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ฟังข่าวอ่านข่าวทุกครั้งก็หดหู่
แล้วหลังจากที่แพทย์นิติเวชแจ้งผลเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ออกมา
ยืนยันว่าศพของน้องสองคนอยู่ในพื้นที่ของสนบางซื่อ
ปีห้าหกห้าเจ็ดน้องศักดิ์กับน้องทีเนี่ยนะคะ
เป็น ดี เอ็น เอ ที่ตรงกันกับเอ็มและดาด้วย
ทีนี้จากการสอบสวนทั้งหมดเนี่ย
ตอนนี้ตัวละครที่เป็นเมียของเอ็มเนี่ย
จะมีเจษดาที่เราได้ยินข่าวกัน ได้ยินชื่อกัน ครับ
อีกคนนึงก็คือจุ๋ม จุ๋มสุนัน อืม
ที่เป็นแม่ของน้องโมเดลคุณผู้ชม
ทางรองโจ๊กบอกว่าจากการสอบเมียทั้งสองคนของเอ็มเนี่ย
ให้การเป็นประโยชน์ เชิงซักทอดนะ
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดนเอ็มบังคับทั้งนั้นเลย
เอ็มทำร้ายลูกจนตายแล้วก็มีการบังคับ
ให้เมียเนี่ยร่วมกันเอาร่างไปอำพรางด้วย
แต่ย้ำนะรองโจ๊กบอกว่าในชั้นสอบสวนนะ

แต่เรื่องการดำเนินคดีเนี่ยต้องว่ากันไปตามหลักฐาน
แล้วตอนนี้หลักฐานก็มีมากพอ
คนนี้คือใครล่ะ เอ็ม เจษ ดา แล้วก็จุ๋มสุนันท์โดนแน่นอนค่ะ ฟังรองโจ๊กค่ะ เอ็มเจ ษดา แล้วก็จุ๋ม สุนันท์ พบ ดี เอ็น เอ นะของของบุคคลอื่นนอกจากตัวเด็ก
คือใครล่ะเอ็มเจษดาแล้วก็จุ่มสุนันโดนแน่นอนค่ะฟังรองโจ๊กค่ะ
ทีนี้รองโจ๊กบอกนะคะบอกว่าเด็กสองคนที่รอดชีวิตเนี่ยที่กันจอมพลังเข้าไปช่วยเหลือกำลังหมายถึงใคร
กำลังหมายถึงน้องวิ ลูกของเจษดาอายุ สิบสอง ปี กับอีกคนนึงเนี่ยก็คือน้องไมมิ้นน้องไมมิ้นอายุ สี่ ขวบ
ที่บอกว่าตาบอดปากแหว่งเป็นลูกของจุ๋มสุนันเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กราชวิถีนะ
รักษาอาการบาดเจ็บจนหายดีแล้วค่ะแล้วหลังจากนี้เด็กทั้งสองคนวัยสิบสองกับสี่ขวบเนี่ยนะ
ก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วการช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ย
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยจะคอยกำกับดูแล
เพราะว่าสิ่งที่น้อง สิบสอง กับ สี่ ขวบโดนนี่ก็โดนหนักเหมือนกันโดนเอาไฟลนโดนทำร้ายอะนะคะ
คดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ได้จบแค่ข้อหาที่เป็นร่วมกันทำร้ายร่างกาย ซ่อนเร้นอำพรางศพใช่
แต่มันจะมีความผิดฐานค้ามนุษย์ด้วยนะ แล้วลุงสังวรคุณผู้ชมจำได้ไหม

ลุงสังวรคนที่เลี้ยงน้องวัยสี่ขวบ
แล้วก็บอกว่าเอ้าน้องเขาไม่ได้ปากแหว่งเพดานโหวนะ
ก็นี่ไงลุงบอกว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กมาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
น้องเขาปกติ ปกติตั้งแต่เกิด
ลุงสังวรนี่แหละคุณผู้ชมที่มาพร้อมกับคุณกันจอมพลังครับ

ลุงสังวรเขาเป็นใครล่ะเป็นพี่เขยของจุ๋ม
แล้วก็มีศักดิ์เป็นลุงของน้องโมเดลวัยสี่ขวบ
คุณกันจอมพลังเนี่ยพาลุงสังวรมาที่สนบางเขนครับ
จะได้เจอกับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ให้เอาผิดเอ็มฐานค้ามนุษย์นะ

น้องโมเดลวัยสี่ขวบไม่ได้พิการตั้งแต่แรกเกิด
แต่มันเป็นฝีมือเอ็มนี่แหละที่จงใจทำให้ลูกพิการ

ไม่รู้กระทำอะไรกับน้องจนน้องในปากแหว่งตาบอด
เพื่อจะถ่ายรูปแล้วไปโพสต์
โพสต์รับบริจาคไงจำได้ใช่ไหม
ที่ตอนนั้นใช้ชื่อว่าน้ำตาลไปโพสต์ในกรุ๊ป
ขอเรียรัย เงินบริจาค ค่ะ

คุณผู้ชมฮะแล้วก็ ลุงสังวรเนี่ยขอให้ดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย
ลุงสังวรยืนยันว่าลุงเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่อายุสัปดาห์เดียว
ที่กำแพงเพชรร่างกายปกติดีทุกอย่าง
ไม่ได้พิการนะจนมาสองขวบเนี่ย
กับจุ๋มก็มารับลูกคนนั้นไปเลี้ยงที่กรุงเทพ
ลุงเองไม่อยากให้เอามาเพราะว่าไม่มั่นใจว่าทั้งคู่เนี่ย

หลังจากนั้นลุงสังวรแกบอกแกไม่ได้เห็นหน้าหลานอีกเลย อา
พยายามติดต่อจุ๋มอยู่เหมือนกัน
พยายามติดต่อจุ๋มแต่ก็ไม่เคยส่งรูปปัจจุบันของเด็กมาให้ดู
แล้วพอมาเห็นสภาพของหลานแล้วรับไม่ได้ครับ เลี้ยงแต่แรกเกิดก็ปกติดีละมันก็ไม่มีอะไรปากก็ดีไม่มันก็ปกติของมันตาก็ไม่บอด
ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับพลตำรวจตรีนพสิน
ก็บอกว่าการเปิดรับบริจาคของเด็กหญิงวัยสี่ขวบน้องมายมิ้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายใด
ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวในบัญชีคุณผู้ชมตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
คืออยากรู้ไงว่าพอเปิดรับบริจาคไป มีเงินเข้ามาไหม
มีความเคลื่อนไหว สิบเจ็ด รายการครับ แต่ว่าเงินก็ไม่ได้เยอะอะไรคุณผู้ชมฮะ
เงินมีอยู่ สามพันห้าร้อย บาท ก็มีเงินเข้ามาตั้งแต่ เจ็ด บาทก็มีนะ
โอ้โหโอนครั้งละเจ็ดบาทก็มีไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ตรวจสอบชื่อบัญชีเนี่ยเป็นของดาครับเป็นเจษดา
แต่ น้องคนที่ถูกนำมาโพสต์เพื่อขอรับบริจาคเนี่ย เป็นลูกของจุ๋มนะ ค่ะ
เป็น ลูกของจุ๋ มกับเอ็มแต่บัญชีที่รับเป็นบัญชีของเจษฎาอ่า ใช่ ใช่
แล้วพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเอ็ม ก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรครับ
โดยทั้งเจษดากับจุ๋มเนี่ย เป็นคนทำมาหากินแล้วเอาเงินมาให้กับเอ็มนะ
แล้วเจษดามีรายได้วันละห้าร้อยบาทแบ่งให้เอ็มวันละสี่ร้อยบาท
ส่วนรถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย นางจุ๋มก็เป็นคนดาว
แต่คนผ่อนเป็นดาเป็นเจษดา โอ้คุณผู้ชม อืม ค่ะ
นี่แหละฮะความซับซ้อน วุ่นวายของการใช้ชีวิตของเอ็มและบรรดาภรรยาของเขาใช่
ขอเล่าเรื่องของเอ็มอีกหน่อยหนึ่งได้ไหมอยากให้ดูอะ
ว่าตอนที่เอาไปนอนคุกคืนแรกสภาพเอ็มเป็นยังไง
เอ็มนอนไม่หลับเอ็มเครียดขนาดไหน
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่นะคะคุมตัวเอ็มเนี่ยไปฝากขังศาลผลัดแรก

นักข่าวก็ยังล้อมหน้าล้อมหลังเหมือนเดิม
แล้วก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังก็มีการไปตรวจอาการทางจิต
เราก็เล่าข่าวให้ฟังไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ

เพราะว่าเขาคุมตัวไปเนี่ยคือเช้าของวันพฤหัส

หลังจากที่ฝากขังคืนแรกผ่านไป
ทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนายนาธีทองปลาด
ก็เปิดเผยถึงสภาพความเป็นอยู่ของเอ็ม
ว่าเอ็มนอนคุกคืนแรกก็คือคืนวันพฤหัสต่อศุกร์

เขาบอกว่าหลังจากที่รับตัวมาเนี่ยนะ เย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา
ก็ตรวจสุขภาพก็สอบถามประวัติการรักษาของเอ็ม

แล้วก็มีอาการกระวนกระวายรวมถึงป่วยเป็นจิตเวท
ทีนี้ส่งตัวเข้าคุมขังตอนสักประมาณเกือบสามทุ่ม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมผู้ต้องขังแดนสอง
ก็บอกว่าอาหารมื้อแรกก็คือมื้อเย็นกินได้ปกติ

ข้าวสวยเกาเหลาลูกชิ้นไก่ใส่ผักน้ำพริกกะปิผักเคียง
แล้วตอนสักประมาณสามทุ่มยี่สิบเนี่ยก็ให้รับชุดเครื่องนอน
ของใช้ส่วนตัวต่างก็เป็นผ้าสามผืน
แก้วน้ำช้อนสบู่แปลงสีฟันยาสีฟัน
นำตัวเข้าควบคุมภายในห้องกักโรคที่ สิบสาม
แล้วก็มีผู้ต้องขังร่วมห้องกันทั้งหมดสิบสามคน
ทีนี้เช้าเมื่อวานนี้ เอ็มก็ตื่นนอนตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ
ทำกิจวัตรอยู่ในห้องร่วมกับเพื่อนผู้ต้องขังคนอื่น
ก็สามารถปรับตัวในเรือนจำได้
แล้วก็ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีกินข้าวได้นอนหลับได้ปกติ
ตลอดทั้งวันคือหมายถึงตั้งแต่วันศุกร์ทั้งวันเนี่ยนะคะ
เอ็ม ไม่ได้พบนะว่าเอ็มมีอาการนอนไม่หลับ
คือแปลว่าเอ็มก็นอนหลับได้แล้วก็ไม่ได้มีอาการกระวนกระวาย
แล้วก็ไม่ได้ป่วยเป็นจิตเวทเพราะอะไรที่ต้องพูดแบบนี้
เพราะว่าตอนแรกเอ็มเขาบอกไงเขานอนไม่หลับ
เพราะฉะนั้นนอนคุกคืนแรกปกติดีกินได้แล้วก็นอนหลับนะคะ
ดังนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นคืนที่สองของเอ็มแล้วนะ

ว่าทางผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
จะมีการอัปเดตข้อมูลของเอ็มคืนที่๒

ไหนพูดเรื่องเอ็มแล้วพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ขอเอ็มอีกนิดนึงนะ นิดเดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยน ช่อง อ่า ค่ะ
ดูกันก่อนเพราะเอ็มเนี่ย มีเมียเพิ่ม

พวกเราเพิ่งรู้ ตำรวจเพิ่งบอก เออ

แล้วเมียคนนี้จะบอกว่าอยู่อันดับไหนดีล่ะ
ต้องไล่ลำดับกันใหม่นะเพราะว่ามันมาแทรกนะ
ไม่ใช่เป็นเมียคนที่ห้าแล้วมาต่อท้ายนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะขึ้นผังให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วจะได้รู้ว่า
เมียที่เราเจอว่าจำนวนเพิ่มขึ้นเนี่ย

โอ้โหใช้คำว่าคนที่ หนึ่งจุดเก้า หรือ สองจุดหนึ่ง ดีพี่ น้ำแข็ง โอ้โ ห
เพราะเขาจะมาแทรกอยู่ตรงลำดับสอง
นั่นหมายความว่าลำดับถัดจากนั้นก็ต้องเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
คนนี้เนี่ยชื่อคุณตาครับเป็นชาวกระบี่

หลังจากที่เอ็มตอนนั้นก็เซ็นใบหย่ากับเมียคนแรกที่เป็นชาวตรัง อืม
ตอนนั้นเอ็มเขาไม่ได้ชื่อส่องศักดิ์นะคุณผู้ชม
เขาใช้ชื่อว่านพดลเป็นเอ็มนพดล
แล้วก็คบหากับคุณตา คุณตาก็คือจิตรา

หลังจากนั้นเอ็มเปลี่ยนมาใช้ชื่อส่องศักดิ์แล้ว
ในเดือนมิถุนายนปีเดียวกันปีห้าสอง
เท่ากับว่าจิตราหรือว่าตาเป็นเมียคนที่สองของเอ็มครับ ค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนปีห้าหกก็แยกทางกันโดยไม่ได้จดทะเบียนหย่าด้วยนะ

ที่ เจษดาเคยอยู่ลำดับสองก็เลื่อนไปอยู่อันดับสาม
เพราะสองเป็นที่ของจิตราไปแล้ว
ใช่มันเป็นช่วงครบซ้อนพอดี
แล้วพอเอ็มคบซ้อนกับเจษดาก็เลยมีลูกด้วยกันห้าคน

ถัดมาคนเมียคนที่สี่ของเอ็มเนี่ยเป็นชาวตรัง
ซึ่งเอ็มไปเจอแล้วก็สารสัมพันธ์กันในปี ห้าหก

นี่ลูกชายตอนนี้สิบขวบยังมีชีวิต

แล้วเมียคนที่สี่เนี่ยคือดูจากผังนี่คือ

กินกับเอ็มมาตั้งแต่ปีหกสองครับ

และเอ็มยอมรับด้วยนะยอมรับว่าเอ็มเจษฎาจุ๋มอยู่กันสามผัวเมียเลย

ค่ะเพราะว่าเราก็เห็นข้อมูลหลายอย่างมันทับซ้อนกันไง ใช่
ก็เลยคิดว่าทั้งตัวจุ๋มเองแล้วก็ตัวของเจษดาเอง
ก็คงจะต้องรู้เห็นเกี่ยวกับการตายของเด็กด้วย
นี่แหละความเป็นอยู่และการใช้ชีวิตของเอ็ม
โดยจิตราคุณผู้ชมที่เราบอกว่าเพิ่งได้รับการเปิดเผยมาจากรองผู้รองผบชน.
แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาแล้วมาอยู่อันดับสองแล้วนะ ค่ะ
ยังอยู่ในสถานะ สามีภรรยากับเอ็มครับ
คือแปลว่าอะไรเขาจดทะเบียนสมรสกันใช่ไหม
ใช่ เขาจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อห้ามิถุนาปีห้า

แต่ว่าจริงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจาก ห้าสอง ถึงห้า
หลังจากนั้นก็แยกทางกันเฉยไม่ได้จดทะเบียน

ทางนิตินายยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ ค่ะ
แล้วแม่ของนางจิตราเนี่ยให้ข้อมูลว่า
เอ็มเคยมาเจอแม่แค่ครั้งเดียวเอง

ให้ไปจดทะเบียนสมรสที่อำเภอคลองท่อม
ไม่ได้เกิดจากความสมัครใจรักกันจริง

โดนบังคับจดทะเบียนคุณผู้ชมถ้าเป็นไปตามคำบอกเล่า

หลังจากพอโดนบังคับไปจดทะเบียน

เอ็มกับจิตราลูกแม่เนี่ยก็ทะเลาะกันรุนแรงเลย
ลูกแม่โดนทำร้ายร่างกายโดนบีบคอ

ขณะที่ตาก็คือจิตรายืนยันด้วยกันว่า

เอ็มเนี่ยอารมณ์เป็นยังไง

อยากฟัง ค่ะ ฟังจากคุณจิตราครับ เคยอยู่กับแอมกี่ปีแล้วก็นิสัยก็เป็นไงบ้างอะพี่ ไม่ถึงไม่ถึงปีค่ะเมื่อก่อนตอนที่ว่าคบกันก็อยู่ที่กระบี่ค่ะ ไม่มีค่ะ อ๋อมีลูกด้วยกันไหมครับพี่ ไม่มีเขาคบนิสัยเขาเป็นไงมั่งตอนนี้อยู่กับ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

กำแพงเพชรเนี่ยคือจุดที่เอาร่างของน้องโมเดลมาฝังอำพรางโบกปูนไว้จำ ได้ใช่ไหมแล้วเหตุการณ์นี้คือเขาบอกว่าฆ่าน้องโมเดลมาตั้งแต่พฤษภา คุณผู้ชมเชื่อไหมจากพฤษภามาคนแถวนั้นเขาบอกว่าเสียงหมาหอนอะ มีทุกวันเลยนะ ได้ยินเสียงหมาหอนทุกวันจนมาวันที่เอาร่างน้องโมเดลอ๋อ ครับอืม อ๋อขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะคะเด็กวัยสองขวบเอาขึ้น มาได้แล้วอะ เออ
สียงหมาหอนเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้ที่กำแพงเพชรค่ะ อยู่ที่พื้นที่หมู่ สิบห้า ที่อำเภอขานุวรรักษบุรีที่กำแพงเพชร รายงานข่าวเนี่ยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแหละว่ามีการขุดศพขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ในจุดนี้ ไปที่บ้านของคุณยายลำดวน คุณยายลำดวนเนี่ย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

ตีหนึ่งตีสองเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ย ได้ยินเนี่ยกลัวเหมือนกัน แต่ก็ไม่นึกว่ามันจะมีศพเด็กอยู่ในซอยนี้ไง นี่ไงคุณป้าก็ไม่ คิดไงว่าจะมีคนเอาศพเด็กมาฝังอะแล้วป้าบอกว่าทุกวันนี้ชาวบ้านก็ยังกลัวกันอยู่เข้าบ้านนะไม่ออกมาแล้วตอนดึกดึกดื่นๆเนี่ยแต่พอขุดศพออกไปเนี่ยไอเสียงหมาหอนเนี่ยก็น้อยลงกว่าเดิมแต่ก็พอได้ยินบ้างแหละมันไม่หลอนเหมือนก่อนหน้านี้อะอันนี้ คือคนในชุมชนน่ะนะคะ อืม ครับอืม